เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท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
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ก็เหมือนเช่นเดิมนะครับกลับมาพบกับเราสองคนนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาดีแบบนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง รายการที่เป็นแรงบันดาลใจคอยช่วยเหลือนักสู้ชีวิตทั่ว
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต ผู้หญิงเวลาเลือดออกเยอะมันจะเพลียเลือด

แล้วหลานไปโดยไม่มี
ไม่มีสตังค์แล้วค่ะเพราะไม่ได้ทำงาน
เคยนอนกันแล้วแบบตอนเย็นไม่มีอะไรกินแล้วมองตากันปิบไหม

ก็บ่อยนะคะเพราะสุขภาพเราอย่างนี้เราต้องทำใจไง
ชินกับความลำบากมาเยอะ
ก็ตั้งแต่เกิดมา

เห็นอยู่กับยายกับตา
มองหลานแล้วบางครั้งมันพลังมันจะเกิดไง
เวลาเราหมดแรงอะ
ก็ต้องมองยังมีเอ๊อีกคนหนึ่งนะที่มันต้องไปโรงเรียน

ชื่ออภิญญานามสกุลสุขก้อน

แล้วก็หลานสาวอีกคนนึงชื่อเอ๊

ตาป่วยเป็นโรคอำมพลึกมาร่วมยี่สิบปีแล้วครับ

ตัวยายอู๋เองเนี่ยก็อาชีพรับจ้างไปเป็นลูกมือเขาทำอาหาร
ตอนนี้พี่เป็นโรคเนื้องอกในมดลูก

ป่วยจนเราทำมาหากินเลยไม่ได้อะ
พาราต้องกินทุกชั่วโมง

พอมันรู้สึกว่าไม่ดีปุ๊บเราก็กินไง

แล้วมันไหลเนี่ยมันไหลมาเหมือนเหมือนเราตกลูกอะ
บางครั้งวันหนึ่งถึงสิบห่อ
ถ้าใช้ทั้งวันทั้งคืนเลยจะตก สี่สิบ แผ่น
บางครั้งไม่มีตังค์ซื้อผ้าอนามัยหรอก
ใช้วิธีเอาผ้าถุงมาพับ

เพื่อที่จะซับเลือดที่มันไหลตลอดไง
คืนนึงผ้าถุงห้าผืน

ใช้สายฉี่อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆ
และยังมีอีกนะคะ หลังก็ใส่เหล็กอีกหกข้อค่ะ
สมัยเมื่อตอนสักสิบปีที่แล้วมั้งคะ

หมดหน้าตาสมองบวมกระโหลกแล้ว

ถึงให้เป็นอุปสรรคต่อการรักษา
เนื่องจากว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกเนี่ยผ่าไม่ได้
ถ้าคนไข้จะผ่าก็ต้องไปผ่าที่กรุงเทพ

ให้ไปรักษาต่อโรงพยาบาลราชวิถี
ไปก็ต้องมีค่ารถค่าใช้จ่ายอะไรอีก

หลานสาวอะกำลังจะโตอายุสิบห้า
เรียนมสามกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อเลยคุณ

หลานเรียนมหนึ่งยังไม่มีปัญญาจ่ายเขาเลย
ถ้าไม่จ่ายเขาก็จะไม่ให้หลานเรา

ต้องหาเงินหมื่นห้า
เพื่อที่ว่าจะให้หลานจบม๓
ยายเลี้ยงหนูมาคนเดียวตั้งแต่เด็ก

หากินคนเดียว

คราวที่แล้วเธอมาปรากฏตัว
แล้วก็สู้ชีวิตผ่านไปแล้วหนึ่งเพลง
ได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท

คุณอุ๊ หญิงผู้

แต่หัวใจยังสู้ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน
อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สอง
ที่คุณอุ๊ได้มายืนบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ก็หมายความว่าคุณอุ๊ยังจะอยู่กับเรายังไม่ร้องผิด
ก็อยู่กับเราไปเรื่อยยิ่งอยู่กับเรานานเท่าไหร่
อยู่ไปถึงสามครั้งสี่ครั้ง มีลุ้นเงินล้านกันเลยนะครับ
มากันเช่นเดิมวันนี้ก็มากับสามีแล้วก็หลานนะคะทั้งสองท่านนะคะ

ก็คุณอุ๊นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นหัวหน้าครอบครัวก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าสามีก็เป็นอมพลึกไปครึ่งตัวนะครับ
ทำงานหนักไม่ได้หลานก็อยู่ในวัยเรียนมีคุณอุ๊
คนเดียวที่พอจะทำงานได้เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเงินเป็นทอง

สองร้อยห้าสิบ รายได้มาจากพี่อุ๊หนึ่งคน

แล้วสามคนอยู่ด้วยกันแบ่งใช้ยังไงคะ ก็
ถ้าได้มาเช้าขึ้นมาก็ให้เอ๊ไปโรงเรียนสี่สิบบาท
ที่เหลือก็ซื้อข้าวสารบ้าง
แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัว
เพราะตัวเราเองต้องซื้อผ้านามัยด้วยไงเวลาไปทำงาน
ต้องใช้ตังค์ซื้อค่าน้ำมันตอนกลางวันเนี่ย
เราต้องมีเก็บส่วนนั้นไว้ส่วนหนึ่ง
สองร้อยห้าสิบ ให้เอไปโรงเรียนห้าสิบบาทเหลือสองร้อยค่ะให้เอไปโรงเรียนห้าสิบบาท
ผ้านามัยซื้อกี่บาทต่อวันโดยประมาณ
ตอนกลางวันก็เป็นร้อยเหมือนกันนะสิบห่อ
หนึ่งร้อย เหลืออีกหนึ่งร้อย เก็บไว้ ก็เก็บไว้ เขาต้องเช่าบ้านเขาอยู่
ต้องเช่าบ้านในหนึ่งร้อยนี่มีค่ากินมื้อเย็นหนึ่งมื้อค่าเช่าบ้านข้าวสารค่าน้ำค่าไฟ ค่ายาพารา
เดี๋ยวนะแล้วมื้ออื่นที่เราไปทำงานล่ะคนอื่นกินอะไร
ก็ไม่ต้องกินรอยายก่อน ก็เอ๊ไปโรงเรียนไงคะ
อ้าวแล้วตาล่ะคะ ตาไม่กินหรอกมันอดได้ จริง ฮะ
ตารอมื้อเย็นอย่างเดียวแหละ เพราะต้องกินพร้อมกัน

ใช่เพราะเขาจะไปซื้อที่ไหนล่ะเขาจะไปกินตรงไหนล่ะ
นี่คือในวันที่ไปทำงานได้นะ แต่ว่าร้านไม่ได้เปิดทุกวันสิ
แล้วไม่รวมที่เราป่วยด้วยที่ไปทำไม่ไหว เดือนหนึ่งมีวันที่ไปทำไม่ไหวกี่วันพี่ ใช่ โอ้โหก็สามวันสามวันน่ะ
ทำได้นะคะจันทร์อังคารพุธ

ติดกันพอ พฤหัส ศุกร์ เริ่มเริ่ม ออก อาการ สามวัน นะคะ เริ่มเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ เริ่มมีปัญหาแล้วจะเริ่มตึงท้องมั่งแล้วจะปวดหลังมั่งแล้ว มันจะมีของมันอย่างเงี้ยตลอดอะค่ะ อืมเริ่มมีปัญหา เคยไหมครับถึงขั้นวันใดวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วลุก

ก็ต้องทำใจนะคะ แล้ว

ไม่มีสตังค์แล้วค่ะเพราะไม่ได้ทำงาน

ก็ตังค่าแรงที่ไปวันนั้นยังอยู่ไง
ก็คือสมมุติของเมื่อวาน

ใช่ค่ะก็อะใช่

สองร้อยห้าสิบอะเพราะว่าเรา ยังเหลืออีกเหรอ

รวมสามวันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ต้องอยู่ให้ได้ เจ็ดวันเหมือนกัน ค่ะต้องอยู่ให้ได้

อย่างสมมุติข้าวสารเนี่ยเราเราไม่มีตังค์ซื้อ

เราก็จะกินประมาณสามวัน

ต้องบริหารค่ะใช่เป็นเม็ด ต้องเป็นเม็ด

เคยนอนกันแล้วแบบตอนเย็นไม่มีอะไรกิน
มองตากันปิบไหมบ่อยไหม

เพราะสุขภาพเราอย่างนี้เราต้องทำใจไง
เพราะทุกคนจะรู้กันเองโดยอัตโนมัติ

ตาปริบแต่ก็ไม่พูด ไม่พูด จน

ก้อยก็ไปไปร้านค้า ขอเขา

กินข้าวยี่สิบกินน้ำสิบบาทค่ะ
ข้าวยี่สิบ เหลือ
วันไหนไม่มีไปโรงเรียนค่อยเอา
เก็บวันละยี่สิบก็เอาไป

ก็มันไม่มีอะเนอะก็ไปทั้งไม่มีอย่างนั้นแหละ
แล้วไปโรงเรียนยังไงคะเอ๊นั่งรถ
ยายไปส่ง

ที่เราอยู่กับครอบครัวนี้อยู่กับยายอยู่กับตา
เป็นเราเรารู้สึกลำบากไหม

ชินกับความลำบากมาเยอะ
ก็ตั้งแต่เกิดมา

เห็นอยู่กับยายกับตา

โตโตแล้วจะทำงาน

ถึงไม่มีตังค์เรียน

ก็ไปเรียนกศน.

คุณคุณนุ้ใช้วิธี

ให้ บังคับตัวเอง
หรือว่ากดดันตัวเองให้มัน

มองหลานแล้วบางครั้งเหมือนพลังมันจะเกิดไง

คนหนึ่งนะที่มันต้องไปโรงเรียน มันต้องเรียนหนังสือไง

ยังช่วยเหลือตัวเองอะไรได้ไม่มากอยากจะให้ไปทำงานตัวมันก็แค่นั้นเอง
อยากให้มันเรียนหนังสือ อยากให้มันเรียนเยอะไม่ต้องเอาเรียนเก่งก็ได้ลูก
เรียนไปแค่จบมหกมอะไรแล้วก็ไปหาสอบเทียบเอาหางานทำ
ให้มันพึ่งตัวมันเองได้ไม่ต้องมาห่วงยายหรอก
พี่อู๋คือรักหลานจริงนะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ก็อยู่กันมาแค่นี้เองวันวันนี้เรายืนอยู่อย่างนี้พรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่ดูมันไหมอะ
คืนนี้อาจจะนอนไปแล้วเลือดไหลออกเยอะพรุ่งนี้จะได้เห็นหลานไหมไม่รู้เลย
รักยายไหมคะ รักยายแค่ไหนคะ ค่ะ

ทำเพื่อหลานมาตลอดเลย หาเช้ากินค่ำก็เพื่อหลาน หลานมาตลอด
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่จะต้องสู้เพื่อหลาน
ผ่านมาแล้วค่ะตอนนี้หนึ่งเพลงในกระเป๋ามินแล้วค่ะ
และกำลังจะก้าวต่อไปสู่เพลงที่สองพร้อมแค่ไหนคะ

ทนสู้อยู่ให้ได้แถมให้อีกคำนึง
ทนสู้อยู่ให้ได้อย่าตายนะ

ตอนนี้ไม่ต้องทนไม่ต้องอะไรตอนนี้สู้ก่อน
ร้องไปแล้วหนึ่งเพลงได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยทั้งสามตัวที่ใช้ได้
วันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สอง
ถ้าคุณอู๋พร้อมคุณผู้ชมพร้อม
เรามาฟังกันเลยครับอินโทรเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่นบาท

มาแล้ว อินโทรเพลงที่สองของ

ดาวเรืองดาวโรยค่ะ อืม อืม

ชอบรอยยิ้ม เออนะ

เพลงนี้เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

คุณอุจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้
เมื่อกี้สู้แล้วเรียบร้อยทีนี้ตัวช่วยใช้หรือเปล่าไม่รู้ ตัดสินใจให้ดี จาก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
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะฮะวันนี้ไม่ต้องเจ็บอะไรขอแค่ร้องเพลงให้ถูก ได้เงินทุนไปสู้ชีวิต เงินทุนเอาไปให้หลานนะ
มาถึงเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ตอนทำนา ข้าชื่อดาวเรื
ถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
แววดาวเรืองชักเหลืองเรืองรอง
แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพลวพราว
ด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง
แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ
อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา
นามดาวเรืองหรือนางแววดาว
สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า
นางดาวเรืองนอนไอ้หนุ่มแซวมา
เออเออเออเอยเรียกอีมาดาวโรย
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต